หาแหกเรือนจำที่มุกดาหารหลบหนี
ผ่านไปสองวันแล้วนะสองผู้ต้องหาหลบหนีสองวันแล้ว
ยังไม่มีวี่แววแต่ประการใดครับ

อาจจะเป็นชั่วคราวก็ต้องมีความมั่นคงสูงแหละ
รอบนี้ฮะสองคนที่หลบหนีคือ

กับธรรมรัฐเพชรรัฐอายุยี่สิบเอ็ดปีทั้งคู่
คดีก็คือคดีเกี่ยวกับการจราจรกับคดียาเสพติด
หนีออกจากเรือนจำชั่วคราวที่นาโศกมุกดาหาร
เมื่อสี่ทุ่มครึ่งของสิบแปดกันยายนที่ผ่านมาครับ

ดังนั้นต้องมีการกักตัวด้านหน้าก่อน
คือถ้าหากเป็นด้านในเนี่ยความมั่นคงสูงจะหลบยากฮะ
แต่พออยู่ด้านหน้าต้องกักตัวที่นี่ความมั่นคงมันจะต่ำกว่าข้างหลัง
ดังนั้นสองคนนี้คือมาถึงตั้งใจจะหนีเลย
ตั้งใจจะหนีขนาดไหนเจาะฝ้าเพดานปีนเรือนนอน
เจาะฝ้าเพดานแล้วข้างบนเขารู้อยู่แล้วว่าจะมีคนหลบหนี
เขาก็มีการเอาตะแกรงไปวางไว้ฮะเอาตะแกรงไปขวางไว้
แกรงแหกออกไปแล้วออกไปบนหลังคาปีนหลังคาหลบออกมา

เรื่องต้นเนี่ยหนีไปได้สองวันแล้วใช่ไหมตั้งแต่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแล้วนะครับ
กรมราชทัณฑ์สนที่กำลังกับตำรวจภูธรในพื้นที่ก็คือมุกดาหารกำลังไล่ล่าสองรายนี้อยู่ครับ
เป็นใครบ้างนะอนุวัฒน์เจริญสุขกับธรรมรัฐเพชรรัฐ
ดังนั้นหากใครเจอสองคนนี้แจ้งได้เลย
แจ้งตำรวจในพื้นที่แจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง
หรือแจ้งเรือนจำมุกดาหารเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์เบอร์

อันนี้มันคือการกระตุกหนวดเสือแท้เลยฮะ อืม